ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะฮะก็ต้องขอเป็นตัวแทนคนไทยทั้งประเทศนะ
ขอบคุณนักดำน้ำจากต่างชาติทุกคนที่หยิบยื่นน้ำใจแล้วก็ความช่วยเหลือมาให้กับทีมหมูป่า
ในครั้งนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับหนึ่งคนคือคุณเบนคาราซิกส์เป็นชาวเดนมาร์ก
มาดำน้ำเขาบอกว่าเขาเนี่ยตั้งใจเขาอยากมาช่วยเขาจิตอาสาเพราะว่าเขาอยู่เมืองไทยที่เกาะเต่ามาสิบเอ็ดปี
พอเขารู้ข่าวเขาไม่คิดเลยเขารีบมาขอให้ได้เจอน้องทั้งสิบสามคนเขาพอใจแล้วเขาไม่ต้องการอะไร
มันเป็นอีกหลายคนที่หยิบยื่นมาแล้วเขาไม่ต้องการเป็นข่าวไม่ต้องการอะไรเลยขอแค่ได้ช่วยก็พอแล้ว
ขอบคุณทุกท่านจริงที่มาช่วยพวกเรานะฮะ
ก็มีหลายคนสำหรับคุณผู้ชมที่ขอบคุณเข้ามาผ่านไลน์นอกจอในวันนี้
คุณผู้ชมยังแสดงความคิดเห็นยังขอบคุณทีมช่วยเหลือนะคะรวมทั้งให้กำลังใจกันได้ต่อเนื่อง
โดยเฉพาะวันนี้วันสุดท้ายของปฏิบัติการ รวมทั้งเกาะติดหน้าจอช่องสามสิบสอง ไทยรัฐทีวีกันด้วยนะคะ อืมใช่ครับ
พูดถึงเรื่องของการให้กำลังใจนอกจากช่องทางต่างแล้วนะคะ
โลกโซเชียลมีเดียตอนนี้เข้าถึงทุกๆคน ทุกๆคนต้องมีการให้กำลังใจผ่านโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
มีทั้งเป็นข้อความมีทั้งเป็นภาพถ่ายและมีทั้งเป็นการ์ตูน
เป็นภาพเดียวเท่านั้นนะคะแต่ว่าได้อธิบายหมดเลยเกี่ยวกับปฏิบัติการครั้งนี้
โปสเตอร์การ์ตูนชุดนี้มีชื่อว่าพวกคุณคือฮีโร่
แม่สาย สิบสาม คนที่หายไปในระหว่างการท่องเที่ยวในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
ภาพนี้แม้จะมีภาพเดียวนะคะแต่สะท้อนถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่ร่วมมือร่วมใจกัน
ทำให้ภารกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
ฉบับเดือนกรกฎาคมนี้นี่เป็นภาพแต่ว่ามีรายละเอียดเยอะมากๆในภาพภาพเดียวนี้นะคะ
คือการเดินทางของหมูป่าความร่วมมือของมวลมนุษยชาติ
ขอให้ทุกคนปลอดภัยสู่อ้อมอกของครอบครัว
โดยสื่อสัญลักษณ์ของผองสัตว์ต่างๆ มีการสื่อออกมาได้อย่างน่าสนใจนะคะ
เช่นช้างเผือกเท้าหน้าคือใครคะ
คือผู้อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ที่เหมาะจะเป็นช้างเผือกที่เราตามหา
ม้าขาวหมายถึงทุกคนที่ร่วมใจในภารกิจทุกคนล้วนเป็นอัศวินม้าขาว
แต่รวมกันในพื้นที่ ถ้ำหลวง ดูสิ

ความหมายมันแบบโอ้โหมหาศาลมากนะ
ได้โพสต์ภาพตัวอักษรภาษาอังกฤษ คำคำเดียว แต่เป็นความหวังทั้งความหวังของ เรา นี่ครับ
คือคำนี้อยู่ในใจทุกคนมาตลอดการปฏิบัติภารกิจ
ขอแค่มีความหวังและทำไปตามสิ่งที่เราหวัง
พาหมูป่าออกจากถ้ำภายใต้ความยากลำบาก มีทั้งน้ำมีทั้งเส้นทางที่แคบและเป็นอุปสรรค
นอกจากนี้มีภาพน่ารักนะคะที่อุ้มหมูป่าดำน้ำด้วยค่ะ
ในภาพเนี่ยนะคะในช่วงที่ลงไปในส่วนสีฟ้าๆนี่จะเป็นอุ้มหมูป่าเนี่ยค่ะอุ้มหมูป่าดำน้ำออกมา
นี่เป็นภาพล่าสุดเพราะว่าปฏิบัติการก็คือพาน้องดำน้ำออกมานะคะ
และภาพการพาน้องดำน้ำออกจากถ้ำด้วยการประกบสองต่อ
รวมทั้งการแสดงสัญลักษณ์ก็คือการจับข้อมือ สาม คนพร้อมข้อความโลกทั้งของเราคือพี่น้องกันความดีไร้พรมแดนค่ะ
สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ได้บรรยายภาพการ์ตูนชุดนี้นะคะ
อีกหนึ่งภาพนะคะเร็วกว่าที่คิดชุดปฏิบัติการนำหมูป่าออกจากถ้ำที่นำหมูป่าเนี่ยออกมาแล้ว
ตอนนี้ยอดรวมทั้งหมด แปด คนด้วยกันนะคะ โดยบอกว่าหมูป่าที่ยังอยู่ข้างในบอกว่าออกมาเร็วๆนะ เป็นการชักชวนให้ออกมา
รับฟังปลอบขวัญและให้กำลังใจนะคะ
ภาพที่ดังคือเป็นภาพการจับมือกันของหน่วยซิลของไทยแล้วก็นักดำน้ำต่างประเทศ ใช่ค่ะ
ประสานมือกัน สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็มี อ่าเป็นสามเหลี่ยม
สายสินรูปคำของพระครูบาบุญชุ่มอยู่ที่มือแบบนี้ก็ทำให้
คนแชร์ไปเยอะมากแล้วก็นำเป็นภาพส่งต่อกัน